ข่าวนี้มาจากการสำรวจความเห็นของประชาชนผ่านโพล

คิดว่าลุงตู่ต้องเปลี่ยนทีวีอย่ามาฟังข่าวนี้

เดี๋ยวจะมีความไม่สบายใจในช่วงเช้า

แต่ปีหน้าฟ้าใหม่อยากให้อะไรเกิดขึ้นเปลี่ยนรัฐบาล
โพลออกมาอย่างนี้เลยฮะโพลถามใจคนไทยนะฮะ
เป็นการทำโพลของอปทนิวส์โพล
ของพอชัยวัฒน์วณิชวัฒนะพออปทนิวส์โพล
ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สวนสุนันท
รองศาสตราจารย์ดรธนสุวิทย์ทัพเฮรันรักษ์ฮะ
ถามใจคนไทยหวังอะไรกับปีขานคือปีเสือหิว
แล้วทำไมเสือดูหน้าตามันผอมกระหล่องกล่องแก่งแบบนี้
ทำแบบสำรวจมา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ตัวอย่าง เอาคำถามแรกก่อน
อยากให้ปัญหาใดจบลงในปีนี้ปีหกสี่
ปัญหาแรกแน่นอนเขียวแป๊ดนี่คือโควิดฮะ

รองลงมาร้อยละยี่สิบสองคือปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง

แล้วก็ร้อยละห้าเนี่ยค่าคลองชีพแพงอยากให้จบลงไปเสียที
แต่คำถามต่อไปนี้อันนี้เริ่มร้อนแรง
คาดหวังอะไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีหน้า
อธิษฐานได้สามข้อเหมือนกับตะเกียงอาลาดิน
คือเขาก็มีการประมวลออกมาเป็นร้อยละเป็นร้อยละเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์
ปรากฏว่าร้อยละเจ็ดสิบจุดเจ็ดที่แท่งยาวที่สุดจะชนหน้าผากพ่อหนุ่มแล้ว
เปลี่ยนรัฐบาลได้ไหม ปีหน้าเนี่ยอยากจะอธิษฐานเหลือเกิน

รองลงมาคืออยากให้เศรษฐกิจมีการฟื้นตัว

อื่นก็สุขภาพดีมีเงินมีทองถูกหวย

ส่วนติดท้ายปลายนวมปัญหา
ที่ทำให้เกิดสารพัดสารพันเนี่ย

ร้อยละสี่สิบเอ็ดบอกนักการเมือง
คือต้นต่อของสารพัดสารพันปัญหา

แต่ถ้าหากการบริหารจัดการของฝากการเมืองดี
โควิดมันก็จะไม่รุนแรงขนาดนี้หรอก
ร้อยละสี่สิบเอ็ดคือปัญหามาจากนักการเมือง
ร้อยละยี่สิบแปดปัญหามาจากสถานการณ์โควิด

นี่มาจากอปทนิวส์โพล
นี่แสดงว่าอุปสรรคที่สำรวจ

อันนี้จากการสำรวจของคนส่วนหนึ่งพันกว่าสี่ร้อยตัวอย่าง

ใช่แล้วจำได้เหรอฮะคนนั้นเหรอฮะ จำได้คนนั้น